คุณบ้างตาคุณบ้าง มาดูต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ
นัทศักดาทรค่ะจะบอกว่าเป็นนุ่มขวัญใจ
ชาวเก้งกวางกันไปเรียบร้อยแล้วด้วยความว่าเออโพสต์อวดหุ่นซิกแพค
บ่อยมากนะคะแน่นอนแหละหูกล้ามเป็นลอนแบบนี้
ไม่มีใครหรอกไปได้เนี่ยพี่แจ๊กกะรีนเท่านั้นแหละได้ไป
ไปปรากฏอะไรนะไปพิสูจน์ซิกแพคเขา

ว่าที่โพสต์อวดเอ็กเอ็กรัวแบบหนักหน่วงในไอจีนะ
เป็นเพราะว่าอยากเรียกแขกจ้า
มีความเฟิร์มทะลุเสื้อผ้าฮะ
มันดูแลตัวเองมายาวนานเหมือนกันนะคะตอนแรก

ผมรู้สึกว่าหลังมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนคาดหวังจากเรา

แล้วแขกมาไหม
เรียกยอดไลค์เรามากครับ
คือมันจะเห็นชัดมากเลยครับว่า
รูปไหนยอดไลค์พุ่งเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้

ก็จะเป็นรูปที่ถอดเสื้ออะไรอย่างนี้

พอถอดมาเออนางก็แซ่บของนาง
ส่วนประเด็นแซ่บเรื่องแฟนคลับจับจิ้น
พี่นัทกับน้องสิงโตปราศนะคะหรือว่าสิงโตคู่จิ้นคริสต์นะคะ
งานนี้เป็นเพราะว่าพี่นัทเล่นละครกับสิงโตบทเบา

หัวใจกระเจิดกระเจิงกันไปเป็นแถวเลย
ล่าสุดคือมีไปเล่นซีรีส์ด้วยกันครับ
ก็อย่าเพิ่งรีบจิ้นเลยรอไปถึงตอนนั้นดีกว่าครับ
แฟนคลับน้องเขาเยอะมากทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ดีครับแสดงว่ามีคนรอดูเยอะ
เอาเป็นว่าสิงโตเขาก็ยังเป็นคู่จิ้นกับคริสอยู่
พี่นัทเนี่ยไม่ได้มาแทรกกลางระหว่างสิงโตคริสต์นะ
แต่ว่าพี่นัทก็แค่เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่แค่นั้นเอง

ถือว่าคุณผู้ชมก็ได้กำไรในสายตาไปเรียบร้อยแล้ว

ถ้าเป็นคู่จริงดิฉันดิฉันก็ยินดี ถาม